หวานขึ้นเรื่อยคุณผู้ชมค่ะเป็นคู่รักสายสุขภาพของวงการบันเทิงเลยสำหรับ
นักแสดงสาวแพนเค้กเขมมะนิดแล้วก็หวานใจดีกรี
ตำรวจสารวัตรหมีนี่เอง
คือทั้งคู่มักจะควงแขนกันไปออกกำลังกายอยู่เป็นประจำอย่างที่เราเห็น
แต่ต้องบอกว่าไม่ใช่แค่คู่เฮลตี้อย่างเดียวนะคะแต่ว่าเป็นคู่รักสายหวานอีกด้วยนะคุณ
เพราะว่าล่าสุดเขาเพิ่งควงคู่พร้อมกับยกครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลภูเก็ต
โชว์ความสวีทหวานมาหมาดให้เราได้อิจฉาตาร้อนกันไปนะคะ
และก็ไม่พลาดที่จะต้องมีการอัปเดตคลิป
เรียกเสียงฮาเป็นคลิปตกเรือของทั้งคู่ค่ะคุณ
คือฝ่ายชายเขาออกมาเผยว่า
ตั้งใจที่จะบันทึกช็อตภาพหวานในการกระโดดน้ำพร้อมกัน

ทำไมอะ วิ่งหนีเลยค่ะ ไม่คือเรา
อยากจะแบบเล่นอะหาอะไรเล่นก็

โดดน้ำลงไปด้วยกันอะไรอย่างนี้

พี่หมีเจ็บเนาะหน้าแข้งอะไรอย่างเงี้ย
หน้าแข้งฟาดกันไปกับหัวเรือนะฮะ
ว่าจะได้ภาพกระโดดสวยลงน้ำอะไรอย่างนี้ค่ะ

เห็นเลยว่าตอนโดดลงไปฝูงปลากระจุยแบบว่า

ปีใหม่แล้วมีทริปไหมคะต่อเนื่อง ทริปใช่ไหมคะ ก็

เราก็ไปกันมาหลายทริปเนาะต่อเนื่องอะไรอย่างนี้ค่ะ

ทำงานด้วยครับช่วงปลายปี

คุณตำรวจต้องอยู่ทำงาน
ปีใหม่เดี๋ยวรอชมอาจจะมีทริปหวานนะ

แต่ว่าคลิปที่ลงไปตอนแรกตั้งใจจะให้หวานนะ

เออก็เขาเรียกว่าเป็นความหวานปนความฮา

แต่คู่นี้ต้องบอกว่าความหวานของเขาเนี่ยทำให้หลายคนลุ้นนะ
ว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีแต่ว่าเขาก็บอกว่ายังก่อนยั้งเอาไว้ก่อนนะคะ